อะพาไปดูเรื่องราวของหนึ่งอาชีพที่หลายคนเอ๊ะไม่คิดว่าจะมีด้วยเหรอ
แดนเซอร์ไง ก็มีอายุสิบห้าก็มาเป็นสาวลำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม อ้าวมีสิแดนเซอร์
ปกติรับงานที่ไหนครับ ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็รับงานอยู่ค่ะ
เอ้าจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าแดนเซอร์ที่จะได้ดูต่อจากนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าเขาไปตามงานงานงานศพ

ว โอ้โห งานศพกลายเป็นงานคลื้นเครงไปแล้ว ใช่เกิดอะไรขึ้นยังไง
ที่นี่ครับบ้านสามสิบพัฒนาตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะ
ชาวบ้านที่นี่งงสิครับเกิดอะไรขึ้นอยู่ มีแดนเซอร์ มาเต้นวับวับวับวับแบบนี้
ปกติงานศพมันก็ต้องเปิดเพลงอะไรเพลงเศร้าเพลงธรณีกันแสงอะไรแบบนั้น
นี่ดูสิครับมากลายเป็นงานสนุกสนานได้อย่างไร
คือญาติของเจ้าของงานก็บอกว่าเขาเนี่ยนะจ้างเหล่าบรรดานักเต้น
แล้วก็นางรำเนี่ยมาเต้นรำหน้างานศพแบบนี้
ก็เพราะว่าผู้ตายชอบเสียงดนตรีชอบความสนุกสนาน
เฉพาะเต้นรำวงย้อนยุคชอบเป็นพิเศษ
ญาติเลยมอบให้เป็นความสุขสุดท้ายที่จะมอบให้กับผู้วายชน
เพราะเดี๋ยวนี้งานศพที่เขาจัดให้เป็นงานคลื้นเครงเนี่ยมันก็มีเหมือนกัน
คือเป็นการจัดตามเจตจำนงความตั้งใจของผู้วายชนที่บอกเอาไว้ก่อนที่จะสิ้นชีพ
ถูกต้องแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละบุคคลนะว่ากันแบบนี้แล้วกัน